ทีนี้ไอ้คำว่าทวงถามความยุติธรรมเนี่ยแปลว่าอะไรคะ
เพราะว่ามีคนส่วนหนึ่งคิดว่าคุณแตงโมไม่ได้รับความยุติธรรม
เพราะคนส่วนหนึ่งคิดว่าคดีนี้มันยังไม่กระจ่าง
และมีคนอีกส่วนหนึ่งคิดว่ามันคือฆาตกรรม
พอยิ่งไปประกอบกับว่าเห็นภาพลักษณะคล้ายกับผู้หญิง
โดนใช้ขวดวายตีเนี่ยโอ้โหบางคนนี่ตัดสินไปเลยชัดเลยเนี่ยเนี่ย
คุณแตงโมโดนโดนขวดวายตีหัว
คุณผู้ชมคิดใหม่
เพราะมันมีข้อมูลมา
ว่าเอ๊ะเนี่ยเป็นการหวีผมหรือเป็นการเอาขวดวายตีหัว
เหมือนลักษณะผู้หญิงคือหวีผมหรือเปล่า
ทำไมเกี่ยวกับหวีทำไมแตงโมหวีผมคุณไปโยงอะไรมั่ว
ไม่มั่วค่ะไม่มั่วนะคะ
มันมีกล้องวงจรปิดตอนที่สปีดโบ๊ทลำนี้เข้าไปเติมน้ำมัน
จำได้ป่ะ จำได้ไหมคะ ครับ
ถ้าเห็นคลิปนั้นคุณผู้ชมจะร้องอ๋อเลยอ๋อ
บนเรือสปีดโบ๊ทลำนี้มีหวีด้วยเหรอ?
คุณแตงโมหวีผมด้วยเหรอ อืม
มีค่ะมีนะคะ
แล้วคลิปตอนที่ไปเติมน้ำมันนี่คุณผู้ชมดูจังหวะนี้นี่ค่ะ

เห็นไหมคะ แล้วหวีใหญ่ด้วยนะคะ ครับ
หวีผู้หญิงผู้หญิงที่มีลักษณะผมยาวเขาจะไม่ใช้หวีเล็กนะคะ
เป็นแปลงใช่ไหม เป็นแปลงหวีผมจะใหญ่
เพราะว่ามันจะสามารถที่จะ หวีผมได้ดีกว่าจัดเรียงได้ดีกว่า
สรุปมีหวีบนเรือนะคะแล้วคนที่หวีผมบนเรือคือคุณแตงโม
แต่ดิฉันไม่ได้ฟันทงนะคะว่าไอ้คลิปที่ไม่ชัดเมื่อสักครู่เป็นการหวีผม
แต่มีคนส่วนหนึ่งมาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นการหวีผมนี่นี่จังหวะนี้ค่ะ

เพราะว่าถ้าดูภาพเมื่อสักครู่นะพี่ปุ้ย
คุณตังโมตอนหวีหวีหลายรอบนะสางแล้วสางอีกหวีแล้วอีก

อันนี้ลักษณะคือเหมือนครั้งเดียวไหมคะดูอีกรอบหนึ่ง
ทีนี้ ที่ทำให้บางคนตั้งขอสังเกตว่าอาจจะไม่ใช่คุณแตงโมหรือเปล่า

ถ้าไปผูกโยงกับที่ตำรวจสังเกต
แล้วก็มีการตั้งสมมุติฐานจุดตก
แล้วก็เวลาตกเรือก็คือสักประมาณสี่ทุ่มสามสิบสอง สามสิบสี่นาที
แต่อันนี้มันเกิดห้าทุ่มกว่าแปลว่าถ้ามีใครคนหนึ่งโดนตีหัวจริง

แล้วถ้ามีการตีหัวกันจริงไม่ว่าใครตีใคร
คนที่อยู่บนเรือมันจะเฉยอย่างนั้นเหรอ
จะไม่ห้ามเหรอจะไม่เข้าไปอะไรยังไงเหรอ

ตอนเก็บหลักฐานก็ไม่มีรายงานว่าเจอหวีนี่

ก็ไม่เห็นเจอหวีนี่ ฮะอย่าไปแตะ

ฟ้องนะ โดนตำรวจดำเนินคดีอีก
จริงเราตั้งข้อสังเกตอะนะคะ
เพื่อที่จะให้เกิดการหาหาหลักฐาน

ตั้งข้อสงสัยมาก็หวังว่าพี่ตำรวจไง
จะช่วยไขข้อข้องใจให้ใช่ไหมฮะก็หวังดีทั้งนั้นแหละครับ
การพูดคุยกันการตั้งคำถามกันนะคะ